สมมุติว่า สอสอต้องหาพักสังกัดใหม่

คือตอนที่เข้าสภากันตอนแรกหัวหน้าพักไม่ได้เข้า

สมมุติต่อไปปิยบุตรไม่ได้เข้า ครับ

วางไว้สักแผงนึงนะคะว่าสิบคน
ใครน่าจะเป็นหัวจิตหัวใจตอนนั่งในสภาของพักนี้หลังจากโดนยุบ
นี่คือความท้าทายของพรรคอนาคตใหม่นะครับ
แล้วเราก็เผชิญกับความท้าทายแบบนี้ตั้งแต่วันเริ่มตั้งพรรคแล้ว

โอ้ยทำแบบนี้ได้สสเขตสักคนก็เก่งแล้ว
แต่ไปมาก็เห็นเรื่อยว่าเราได้คะแนนเสียงมา
วันเปิดสภาก็บอกตายแน่อภิปรายกันไม่เป็นหรอก
หน้าใหม่หมดเราก็ผ่านการพิสูจน์มา
มีดาวสภาของพรรคเราเกิดขึ้นหลายต่อหลายคน

เช่นเดียวกันว่าถ้าหากพักอนาคตใหม่ถูกยุบจริง
แล้วรุ่นต่อไปจะต่อเนื่องได้ไห

แล้วก็คุยกันในพรรคเนี่ยหลายคนมีความรู้ความสามารถ

บทพิสูจน์นะฮะก็เดี๋ยวลองติดตามดู

เรายังมีผู้นำของพรรคอีกหลายคนนะครับ
เรายังมีคนที่มีความรู้ความสามารถที่จะพร้อมช่วยกันนะครับ
แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่อยากจะเข้ามาร่วมขบวนการนะครับ
ผมคิดว่าจะมีแต่โตและโตขึ้นครับ